ไม่กลัวที่จะแบบว่ากลัวบาปกลัวกรรม

เอาสอยทองเวลาได้ถูกเลขถูกเบอร์เนี่ย

ทองจริงน้องเส้นละบาทบ้าง

มีคนถวายมากสุดเนี่ย เท่าไหร่คะ
บาท ว้า

เขาบอกส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ในระแวกนั้นน่ะ

ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยย่านาคเนี่ยก็จะใส่ทองเอาไว้เยอะเหมือนกัน

เมื่อก่อนเนี่ยคนจะรู้ว่าเฮียน
ถูกต้องไหม สารย่านาคนี่ ใช่
เฮียนเหลือเกินย่านาคไปตาม

ไม่กลัวกรรมละ ไม่กลัวกันแล้วมันไม่มีกินไงมันจนหมดนะ มันกลัวไม่มีกิน โดยเฉพาะที่ทองเนี่ยอย่างที่บอกว่าทองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอาไปขายได้เลยอะ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์ ครับผม

ชิงสร้อยทองนะฮะตอนนั้นน่ะ

ถ้าตอกเกือบสามบาทละสามหมื่นแสนห้า

ที่แม่ย่านาควัดมหาบุตรเนี่ย

คนจะเยอะต้องยอมรับ
กี่ปีตั้งแต่เรายังเด็กเรียนชั้นปปฐม

จนหนูมีลูกแล้วอะตำนานแม่นาค

ใช่ถ้าย่านาคไปนี่ก็คือหนึ่งขอเรื่องการทำหนัง

ไม่ได้ครับ เออคุณไม่ไปขอเรื่อง ไม่แต่แปลก

เราคิดว่าขอเรื่องความรักไม่ได้ ใช่
แต่ปรากฏสถานที่ที่ขอความรักวันวาเลนไทย

แปลกเนอะ นะ แล้วทุกครั้งแม่ที่มีการเอากลับมาทำว่าจะเป็นตำนานแม่พัง

นาคอะดังหมดตั้งแต่สมัยคุณอุ๋ยนนทรงนนทรีย์อะไรเนี่ย
ทำนี่ก็โอ้โหถือว่าดังพอสมควร ฮะ แต่ทุกวันนี้
เมื่อก่อนบอกโอ้โหย่านาคเฮียนเหลือเกินย่านาคมาปรากฏตัว
แต่คราวนี้ คนกลัวแต่เขาแปลกว่าจับได้ทันทีนะครับ
คือวันนี้พันธุ์ตำรวจโทสลิดสิทธิ์ณศรีรอง
ผู้กำกับสอบสวนสนพระขนงเนี่ยเขาเปิดเผยว่าช่วงคืนวันที่
สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยตำรวจสอนอพระขนงเนี่ย
เขารับแจ้งเหตุคนร้ายรักทรัพย์เป็นสร้อยทองของแม่ย่านาค
พญานาคเนี่ยนะฮะที่วัดมหาบุตรเนี่ยขนาดนั้นน่ะ
ก็มีคนเดินทางเข้าไปสการะบูชาเยอะครับ คนก็เยอะด้วยนะ
ช่วงชุลมุน ช่วงชุลมุน ไปตอนนั้นอีกอะดูสิเพราะหวยออกวันที่สิบหกไง
สิบห้าคนจะเยอะสิบห้ารู้สึกสารจะเปิดถึงดึกดึกด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้พี่ไม่แน่ใจ ใช่ไหมฮะ ประมาณสี่ทุ่มฮะ ใช่ครับ
ถ้าสมมุติเป็นวันก่อนหวยออกอะ เขาจะปิดดึก อ่าใช่ อ่า
เฮ้ยมีคนเนี่ยรักทรัพย์เป็นสร้อยทองจากรูปปั้นแม่ย่านาค
วัดมหาบุตรตอนนั้นน่ะขณะที่เขาเอาไปเนี่ย
คนก็สักการะบูชาย่านาคกันอยู่ฮะซึ่งวัดเนี่ย
เปิดให้เข้ามาร่วมทำบุญกันทั้งคืนอืม
จากการสอบสวนคนร้ายอ้างว่าเป็นคนนำสร้อยทองไปจริง
ซึ่งเป็นทองเคที่ไปถวายเมื่อไม่กี่วันมาก่อนหน้านี้ ครับ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีฮะ
และเป็นคนในพื้นที่เขามักจะเข้ามาทำบุญเป็นประจำนั่นแหละอืม
จึงไม่ติดใจเอาเรื่องก็ไปถอนแจ้งความครับ
ซึ่งคนปกติเนี่ยคงไม่ขโมยทรัพย์สินต่อหน้าสาธารณะ
คนเยอะเนื่องจากเป็นวันก่อนหวยออกไง ค่ะ
จะไปขโมยสร้อยต่อหน้าต่อตาคน ใช่ฮะ
เมืองต้นเนี่ยตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุเนี่ย
เข้ารับการรักษาอาการทางจิตจริงฮะตอนนี้ก็ยังคุมขังเอาไว้
เพื่อรอให้ญาติเนี่ยพาตัวไปรักษาครับ
โดยตามกฎหมายแล้วตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีบุคคลวิกลจริตได้ อืม
เรื่องนี้เป็นปัญหาการทำงานของเจ้าหน้าที่
ผู้ชายคนนี้มามาประมาณกี่รอบแล้วหรือนี่รอบแรกครับ ผมเพิ่งเห็นครับ เพิ่งเห็นรอบรอบแรก ปกติเขาเขาก็บอกว่าเขามาประจำ หลังจากกระชากเสร็จเขา ทำทำยังไง เขาก็ไม่ยอมรับครับตอนแรก
เขาบอกให้ค้นตัวเลยเราก็เป็นผู้ชายมีแต่ผู้ชายหมดก็ไม่กล้าค้น
พอดีเขามีคนที่มาไหว้ครับเขาเป็นผู้หญิงเขาโอนให้
ตอนแรกในกระเป๋ากางเกงไม่เจอเจออยู่ที่กางเกงใน
นี่ก็เป็นเสียงของคนที่ดูแลสารเขา
ซึ่งจริงแล้วตอนแรกเราคิดว่าเป็นทองห้าบาทจริง
จำนวนเคแต่ทองทองจริงเคยมีคนไปถวายไปสิบสิบบาทก็มีนะก็มีก็มี
เขาบอกว่ารูปวาดรูปวาดย่านาคทุกรูปมีตำนาน
แต่ทุกวันนี้เขาต้องเก็บไว้ในห้องหมดเลย อยู่ข้าง อ๋อเหรอมด

แล้วรูปที่อยู่ที่ที่แขวนอยู่ตรงนี้

เคยไปทำรายการกับพี่หนุ่มคงกระพันธ์ อืม

คุณหนุ่มคงกระพันธ์เนี่ยไปตามหา

สมเด็จพุทธจารย์โตที่เราสวดชินบัญชรกันเนี่ย

แล้วก็จริงก็มีตำนานแบบว่าไปอยู่ตรงนู้น
จนไปถึงคุณพีชทองเจือ

เป็นลูกหลานย่านาค
เพราะอะไรบ้านของเขาบ้านเก่าของเขาที่เขาโตมาเนี่ย

ตอนนั้นปั้นเน่งเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ย

ระวังนะอย่าไปรบกวนย่านาคนะ

แล้วก็เขาจะมีที่ทางตรงนั้นแถวนั้นเยอะหมดเลย

ตอนนี้ก็รวยแล้วเหรอเนาะ ยัง อืม

ใช่ตรงนั้นครอบครัวเขาคุณพ่อด้วย

ใช่ครับเขาซื้อไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นหนัง

เขาก็ซื้อที่แถวนั้นซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย
ที่แถวนี้มันอยู่บริเวณปริมณฑล

ปัจจุบันนี้ตอนนี้ที่แพงมาก

ก็เขาเคยตามหาครั้งหนึ่ง

เสด็จเตี่ย กรมกรมหลวงชุมพร กรมหลวงชุมพร

เจ้าพญาดำรงราชานุภาพอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอะไรเป็นเป็นประวัติเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราว
ไปตามจนถึงรุ่นเจเนอเรชั่นปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ใครอะไรยังไงเลยนะ อืม
น่าสนใจนะครับศักดิ์สิทธิ์นะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
มากๆใครที่ขอก็ส่วนใหญ่ก็จะสมหวังนะส่วนใหญ่ที่
ขอเกณฑ์ทหารเนี่ยใครที่อยากจับใบดำอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปขอที่ย่านาค แต่เขาบอกว่าเรื่องความ
รักไปขอได้จริงๆเหรอแองจี้ ไปขอได้ตรงไหนเขาไปขอก็ที่คุณแม่อ่านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไง อ่าฮะ บางคนบอกขอความรักเมื่อก่อนเราจะคิดว่าขอความรัก
ไปขอตั้งที่พุทธแม่งอ่านเมื่ออาทิตย์เวลาไงอ่า

เข้าไปขโมย เพราะฉะนั้นวันนี้ทางวัดเขาบอกว่า
ไม่ต้องมา ปลอมล้วนๆ ของ จริงอะ เขาน่าจะเก็บ ครับ ไม่ลอกไม่ดำ จำนำไม่ได้ฮะ ครับ
เข้าไปขโมยก็ถูกจับนะคะ ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาถวายของจริงเนี่ย
เขาก็จะมีเจ้าที่เนี่ยคอยรับอยู่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นของจริงนะพี่นะ
ฝากไว้ด้วยอะไรประมาณนี้เขาจะมีเจ้าที่ดูแลอยู่นะฮะ เนาะ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา